แล้วก็กระแสการใส่ชุดไทยในช่วงเวลานี้
ก็เลยทำให้มีโจรนะฮะที่ไม่เกรงกลัวอะไรเลยนะครับ
ขโมยชุดไทยที่เขาไปแก้บนตามศาลเจ้าแม่ตะเคียนต่าง

เอาชุดที่แบบสภาพดีเป็นสบายเฉียงเลือกเครื่องประดับไปอะไรไปอย่างนี้
ตอนที่ได้ยินข่าวแรกก็คิดว่าจะมีสักที่เดียว
นี่มาหลายที่นะครับล่าสุดที่นครปฐมก็โดนนะครับ
ที่สารเจ้าแม่ตะเคียนวัดสว่างอารมณ์นะครับ
วัยยาวัชกรประจำวัดสว่างอารมณ์ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมบอกว่า
เมื่อช่วงเย็นวันที่หกเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยบริเวณราวแขวนผ้าชุดไทย
ที่ชาวบ้านนำมาแก้บนถวายแม่ตะเคียนเงินแม่ตะเคียนทอง
ยังมีแขวนไว้แน่นราวเลยคุณเขียนมาสอน
หลังจากนั้นพอช่วงค่ำจนถึงเช้าวันถัดมาเนี่ยฝนตกทั้งคืน
พอเช้ามาดูพบว่าหายหายไปกว่าสามสิบชุดนะครับ
จ้าวาดวัดสว่างอารมณ์บอกว่าชุดไทยเหล่านี้เป็นของแก้บน
ที่ชาวบ้านเอามาถวายแม่ตะเคียนเงินแม่ตะเคียนทอง
คนเดินทางมาไหว้ขอพรตามความเชื่อได้โชคได้ลาบ
ก็นำชุดไทยมาถวายซึ่งทั้งหมดถือว่าเป็นสมบัติของวัด
คนที่มาเอาไปถือว่าเป็นโจรเป็นผู้ลักขโมยนะฮะ
ไม่เป็นมงคลด้วยนะคือเอาไปขายเนี่ยใช่ว่าจะได้เงินแล้ว
โอ้โหร่ำรวยเป็นสุริมงคลท่านเจ้าวาดบอกเลยว่า
ไม่เป็นมงคลเอาไปได้ยังไง ค่ะ
ทางเจ้าวาดวัดสว่างอารมณ์ท่านก็ยอมรับว่าตอนนี้
กระแสละครบุภเพสันนิวาสมาแรงใช่ไหม ใช่ค่ะ
แล้วก็ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าเคยเห็นข่าวแล้ว ครับ
คนร้ายเนี่ยไปขโมยชุดไทยตามวัดหลายที่เลยอืม
แล้วเนี่ยคาดว่าก็เลยเนี่ยมันเป็นกระแสแบบนี้

ก็เลือกเอาเอาชุดไทยสบายเฉียงชุดไทยประยุกต์
หายไปเครื่องประดงเครื่องประดับอะไรเอาไปหมดเลยนะคะ
อืมก็คาดว่าจะเอาไปขายต่อ
เอาไปให้เช่าเอาไปขายตามตลาดนัดอะไรแบบนี้
ค่ะครับคนที่ไปทำบุญที่นี่เนี่ย
บอกว่าโอ้โหโกรธมากไม่พอใจคนร้ายนะคะสาบแช่ง
ใครเอาไปไม่เจริญแน่ต้องถูกลงโทษจากสิ่งที่มองไม่เห็นแน่
นะคะลองฟังเสียงชาวบ้านในพื้นที่เขาดูหน่อยนะคะ
ก็ไม่ดีอะ มันไม่ดีเป็นคนคนเอาไปแล้วจะจะโดนลงโทษ ไอ้คนใส่อะมันไม่รู้หรอกเอามาจากไหนแต่ไอ้คนเอาไปนั่นน่ะเดี๋ยวได้ได้รู้เรื่องอะไม่ได้ดีกับตัวเองอะ เดี๋ยวภัยเข้าตัวเองอะเราของมองไม่เห็นเนาะ มันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเดี๋ยวก็รู้เองอะ ของด้านที่มองไม่เห็นนะเป็นจริงจริง เพราะที่บ้านก็มี อยากจะได้ก็ ซื้อเอาดีกว่า
แล้วพอมีแบบนี้เกิดขึ้นนี่ฮะร้อนถึงยายปริกเลยฮะ
ค่ะ นี่ฮะคุณอำภาภูสิตนะครับอ่า
ซึ่งเป็นหนึ่งในนักแสดงละครบุเภสันนิวาสผู้รับบทเป็นเย้ปริกนะครับ
ก็เปิดใจผ่านทีมข่าวไทยรัฐทีวีหลังจากทราบข่าวเรื่องนี้
โจรใจบาปขโมยชุดไทยตามสถานที่ต่าง
ก็ฝากเตือนว่าอย่าทำเลยเพราะว่าอยากให้การใส่ชุดไทยเป็นเรื่องที่ดีงามของคนไทย
ไม่ใช่ว่ากลายมาเป็นเรื่องของการลักขโมยกัน
ตายแล้วอ๋อเจ้าทั้งหลายค่ะสวยแล้วต้องเอาชุดไปคืนเขานะคะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตามต้นไม้เนี่ยนางตะคงนางตะเคียนนะคะ
เดี๋ยวจะตามมานะคะช่วยเอาไปคืนกันแล้วก็แต่งกันทุกวันทุกวัน
แล้วสวยงามค่ะอย่าเก็บไว้คนเดียวค่ะไม่ดีนะ
เป็นเรื่องไม่ดีค่ะผิดศิลป์ค่ะขโมยนะคะลูก
หยิบไม้มาโบยไหมคะ โบยเลยค่ะเคี่ยนนี่หนำใจ
ต้องโบยค่ะ พี่ปริกบอก ค่ะ ใช่ค่ะ ในละครก็อย่างนี้เลยใช่ ไหม โอ้
ส่วนร้านขายเสื้อลายดอกนะครับที่ปกติประชาชนจะมาเลือกซื้อกันเยอะ
ช่วงเทศกาลสงครานนะคุณเขียนมาสอนปีนี้พ่อค้าแม่ค้าบอกยอดตกฮวบเลย
เดี๋ยวนี้เขาใส่ชุดไทยกันไง ใช่อย่างที่เนี่ยครับกลางเมืองจังหวัดขอนแก่นนะฮะ
ร้านค้ารายใหญ่เลยนะขายทั้งปลีกทั้งส่งบอกว่าปีนี้เหงามาก
สาเหตุหลักก็เนื่องจากกระแสละครบุภเพสันนิวาสกระแสการใส่ชุดไทยมาแรง
คนก็เลยจะใส่ชุดไทยไงตั้งใจว่าใส่ชุดไทยสงครานนี้
ก็รณรงค์ด้วยล่ะอยากจะให้ใส่ชุดไทยกันครับ